สี่หนุ่มนี้บอกเลยว่าไม่ได้มีดีแค่การเล่นดนตรีและเสียงร้องเท่านั้น
อาชีพนายแบบก็ทำได้เพราะว่าเขาออกแบบโอ้โพสต์ท่งโพสต์ ท่า ถ่ายบง ถ่ายแบบกันไปเห็นเป็น ในแบบ โฆษณา ด้วยนะจ๊ะ

และนอกจากนี้นะคะเดี๋ยวเราต้องไปถามเรื่องราวหัวใจของหนุ่มเนมประการกับสาวคิตตี้ชิชา
บอกได้คำเดียวว่าอิจฉาค่ะคุณ
คือจริงวงนี้เขามีแฟนแล้วแฟนสวยแทบทุกคนในวงเลย
แต่ว่ายังเป็นผู้นำเทรนด์ด้านแฟชั่นอีกด้วยนะจ๊ะเรื่องของผ้าเช็ดหน้าปิดปากอะไรอย่างนี้

เป็นสไตล์ของวงนี้เขาต้องมีผ้ามีแบบปิดนิดนงนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เลยจับมาถ่ายแบบในคอลเลคชั่นเท่สไตล์มินิมอลพัง
ซึ่งหนุ่มเขาเผยว่ารู้สึกดีใจเนาะที่ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดในสิ่งที่ตัวเองรักออกมานะคะ
เพราะว่าปกติเนี่ยพวกเขาก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัวกันเป็นประจำอยู่แล้วแต่งตัวเยอะอยู่แล้วว่าอย่างนี้

เพราะว่าเราก็ชินกับการอยู่บนเวทีเล่นดนตรีมากกว่า
เขาก็ได้แบบเอาโค้ดนี้มาใช้มาอยู่บนตัวเสื้อผ้าเรา
แล้วก็เหมือนอย่างของพี่เนมเนี่ยก็เป็นเสื้อคอเต่าแบบ

เหมือนแบบเป็นแบบเล่นกิมมิกกับการปิดปากของเรา
มันแบบดูแบบมีอะไรดูแบบมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น

เดี๋ยวนี้คนไทยก็ฮิตใส่กันเนอะคอเต่า
ก็ใกล้หน้าหนาวแล้วชุดเราก็ใส่ได้
คุณใบตองค่ะที่ฉันคล่องใจว่าถ้าคุณนาธี
คุณมุมขวาเนี่ยที่เอาหน้ากากปิดหน้าเนี่ยถ้าเขาไม่ว่างถ้าเขาไม่อยู่
เอาคนอื่นมายืนแทนแล้วปิดหน้ากากนี่มีคนอื่นรู้ป่ะ?
คือคนอื่นรู้ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ดิฉันไม่รู้

อันนี้เราเคยอ่านข่าวที่เขาไปญี่ปุ่นด้วยกัน

เรื่องความรักของหนุ่มเนมประการกับหวานใจ

แล้วก็ต่างฝ่ายก็ต่างเป็นคนสนิทที่สุดของกันและกันนะคะ
หนุ่มเนมเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยความรักของเขาเนี่ยนะ

เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วทำให้สบายใจ

ล่าสุดนี้เขาก็เพิ่งจะควงแขนสาวคิตตี้ไปเที่ยวต่างประเทศ
ร่วมกับกวนเพื่อนในวงมา
เขาบอกว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นปึกยิ่งขึ้นไปอีก
นี่ยังไม่แน่นพอนะจ๊ะต้องแน่นกว่านี้

ก็ดีครับดีครับก็เรียกได้ว่าก็สบายครับ
แล้วก็ไม่ได้แบบว่าต้องรู้สึกไม่ต้องปิดบังอะไร

ไม่อึดอัดไม่อึดอัดก็ลงลงรูปอะไรกันปกติ

อยู่ด้วยแล้วแบบเขาแบบทำให้เราหายเหนื่อย
เขาแบบช่วยผลักให้เราแบบเฮ้ยพี่แนม come on come on

เพราะเขาตอนแรกเขาบอกเขาจะไม่ได้มาอะไรอย่างนี้

กำลังคิดใช่ไหมต้องมีแฟนถ้าไม่มีแฟนนี่เพื่อนไม่ให้เข้ากลุ่มนะ
เพื่อนให้ออกจากวงห้ามอยู่เกสโนว่าอย่างนี้เหรอไม่เกี่ยว
ก็มีความสุขกันดีแฮปปี้ก็ดีแล้วนะคะ